ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนการโกนผมทำให้ดูแลรักษาง่ายแต่กระหม่อมเด็กยังบอบบาง
จึงปล่อยผมส่วนกลางกระหม่อมไว้และมีความเชื่อว่าเด็กที่ไว้ผมจุกจะไม่เจ็บไข้
เมื่อเด็กชายอายุย่างเข้าสิบสามหรือสิบห้าปีเด็กหญิงอายุย่างเข้าเก้าหรือสิบเอ็ดปี
ก็จะมีพิธีโกนจุกให้โดยจะมีการจัดพิธีทั้งหมดสองวัน
วันแรกเมื่อพระสงฆ์มาถึงปีภาษจะรับด้วยเพลงช้า
เมื่อนำเด็กออกมาทำพิธีจึงบันเลงเพลงกลม
จากนั้นพระสงฆ์จึงเจริญพระพุทธมนต์
เมื่อจบแล้วปีภาษก็จะบันเลงเพลงกราวในและเชิดเป็นอันจบพิธีในวันแรก
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน